รวมกับไกด์รวมกับคนขับแล้วประมาณสักสามสิบกว่าคนเนี่ย
ไปเที่ยวแถวกระบี่แล้วก็เกิดน้ำมันรั่ว
เกิดเป็นประกายไฟระเบิดขึ้นมา
จมไปใต้ท้องทะเลนะฮะมีทั้งคน
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ล่าสุดก็ต้องมีการแจ้งข้อหากับเรื่องของคนขับเรือแล้วก็ไกด์นำเที่ยวด้วย
วันนี้ก็มีการนำทีมเนี่ยประดาน้ำดำน้ำไปตรวจสอบซากเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลด้วยนะครับ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดกระบีพร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
โดยเจ้าหน้าที่จะดำน้ำลงไปนะครับไปตรวจสอบซากเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลอย่างละเอียด
เพื่อไปหาหลักฐานเป็นสาเหตุในการประกอบเรื่องของการพิสูจน์ว่าระเบิดอย่างไร
เบื้องต้นตามคำให้การของลูกเรือก็พบนะครับว่าตอนก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยไปพบน้ำมันรั่ว
ทำให้มีคนบาดเจ็บทั้งหมดในสิบหกราย
จำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสหกรายเพราะว่าโดนไฟคลอกนั่นเอง
ทางด้านของพันตำรวจโทเชษพันธ์วิชัยดิตนะครับสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเกาะพีพีบอกว่า
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งนักท่องเที่ยวชาวจีนไกด์ลูกเรือ
ซึ่งเรือลำนี้บรรทุกไป สามสิบเอ็ด คนนะครับก็สอบประคำไปแล้วหลายปาก
เมืองต้นแจ้งข้อหาลูกเรือสองคนไกด์นำเที่ยวสองคนในข้อหาทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากส่วนนายเกรียงไกลบุญส่งอายุยี่สิบแปดปี
กัปตันเรือยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งจะต้องขออนุญาตแพทย์เข้าให้ปากคำก่อนครับ
จึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้ในภายหลัง เรือลำดังกล่าวเป็นบริษัท Apple Trip จำกัดเกิดเหตุระเบิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
โดยมีผู้อยู่บนเรือทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน เป็นนักท่องเที่ยวจีน ยี่สิบหก คน
ปตันเรือลูกเรือสองคนและไกด์อีกสองคนด้วยกันครับ